ที่จังหวัดอ่างทองมนุษย์ป้าอายุสักประมาณเจ็ดสิบปีค่ะตีเนียน
ขโมยรถเข็นของพระซึ่งพระเนี่ยสูงอายุแล้วแล้วก็ท่านก็เป็นอัมพาตด้วย
เอารถคันนี้เข็นไว้เพื่อบิณฑบาตชาวบ้านชาวช่องที่เขามีจิตศรัทธาเนี่ยเขาซื้อแล้วก็ร่วมบริจาคให้เนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมเนียนไหมแกล้งมานั่งแล้วก็ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ ใส่ไปในรถเข็นแล้วก็เข็นออกไปเนียนๆแบบนี้ค่ะ อา
เป็นรถตัวเองเลยเนอะ ประหนึ่งว่าเป็นรถตัวเอง กล้องวงจรปิดของเขตอำเภอเมืองอ่างทองนะคะ จับภาพผู้หญิงอายุสักประมาณ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นพฤติกรรมแล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นภาพนี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งรถเข็นคันนี้คันที่คุณป้าคันท่านนี้ขโมยไปเนี่ยเป็นของพระวัญชัยเป็นพระลูกวัดดอนกระดีเป็นพระสูงอายุล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งท่านเจาะคอให้อาหารทางสายยางนะคะ
แต่ท่านก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบ ท่านขึ้นรถมาบิณฑบาตญาติโยมที่อยู่ในตลาดอ่างทองเนี่ยทุกวี่ทุกวันไม่เคยขาด แล้วจะนำอาหารที่บิณฑบาตได้เนี่ยนะ
ไปให้พระภิกษุสงฆ์ที่ป่วยเป็นอัมพาตสุนัขแล้วก็แมวที่อาศัยอยู่ในวัด รถเข็นที่ถูกขโมยไปชาวบ้านที่เขามีจิตศรัทธาเนี่ยเขาก็ร่วมกันใช้เงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปซื้อมาถวายเนี่ย
ค่ะ พระวัญชัยพระรูปนี้แหละที่ถูกขโมยรถเข็นนะคะ คุณผู้ชมเห็นท่านน่าน่าสงสารนะ
ไม่สามารถพูดได้นะคะเนื่องจากว่าท่านใส่ท่อช่วยหายใจ
เราก็เลยไปถามพระลูกวัดอีกท่านหนึ่งชื่อว่าพระนาย
พระนายเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปซื้อรถเข็นคันใหม่ให้กับพระวัญชัยแล้ว
ในราคา สองพันเก้าร้อย บาท ส่วนรถเข็นที่โดนขโมยไป
จนถึงตอนนี้ตอนที่เราอ่านข่าวอยู่เนี่ยก็ยังไม่สามารถจับหัวขโมยได้นะคะ
พระนายเล่าต่อว่าปัจจุบันเนี่ยพระวัญชัยท่านป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ต้องใส่ท่ออากาศหายใจเดินก็ลำบากแต่ก็ยังมีจิตใจที่สู้สู้ไม่ถอย
อยากไปปฏิบัติกิจของสงฆ์ทุกวันทุกเช้าแบบนี้ค่ะ
ปีแล้วมั้ง ครับผม แต่เขาบวชนะครับเพราะแทนแทนไม้เท้าเขาด้วยแหละเพราะว่าเขาเดินลำบากเดิน เดิน เดินช้าครับผมเพราะเพราะป่วยด้วย
ทีนี้เมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
วสิเริศถนนสุวพันธ์สองเนี่ยเจ้าของร้านเล่าให้เราฟังบอกว่า
โดยปกติรถเข็นของพระวัญชัยที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะคะ
ก็จะถูกเก็บไว้ที่บริเวณหน้าร้านของตัวเองเนี่ยแบบนี้มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว
ก็ไม่เคยหายไปไหนนะคะช่วงเช้าของวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็เปิดร้านตามปกติพบว่ารถเข็นเนี่ยหายไปแล้วก็คิดว่าพระวัญชัยเนี่ย
นำเอาออกไปบินทบาทเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาจนกระทั่งพระวัญชัยเนี่ย
เดินมาที่หน้าร้านลักษณะคือเหมือนกับว่าจะมาถามว่ารถเข็นมันหายไปไหน
แต่ว่าพระวัญชัยเนี่ยท่านไม่สามารถพูดได้ก็ใช้ภาษากายสื่อสารกันเนี่ยนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจไปเปิดกล้องวงจรปิดในร้านดูก็เลยถึงบางอ้อ
ก็คือมีผู้หญิงคนนี้แหละมาเอาไปนะคะวันเวลาดังกล่าวเนี่ยฝนตกด้วย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาเอาไปแล้วก็เดินไปอย่างใจเย็นนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าตัวเองสงสารพระวัญชัยมาก
เพราะเจ็บป่วยแต่ก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้แบบสมบูรณ์แบบ
แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ค่ะ
รถเข็นคันที่ใช้บินทบาทรับของจากชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ก็ด้านถูกขโมยไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยวอนขอ
ขอร้องคุณป้าท่านนี้นะคะ ท่านเห็นแล้วท่านดูข่าวเราแล้ว ค่ะ
ก็นำรถเข็นมาคืนด้วยนะคะ ค่ะ